เอาเรื่องของช่วงเวลานี้นะคะยังคงต้องเตือนกันอยู่นะคะ
ว่าการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างที่มันจะมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
เช่นการรวมกลุ่มกันแล้วส่งเสียงดังส่งเสียงเชียร์ต่างการดูกีฬา
ห้ามนะคะและโดยเฉพาะเรื่องของการไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายซ้ำซ้อน
เล่นไพ่ แล้วก็ไปตีไก่ชน
ครบเลยนี่คะ ครบเลย ครบเลยอันนี้ห้ามเลยนะคะรวมเป็นสองกระทงเลยนะคะ
แต่ที่นครพนมก็ยังมีอยู่ค่ะเซียนพนันไก่ชนลักลอบเล่นกันท้ายหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่ตามไปจับสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
กระจายเต็มทุ่งนาไปเลยนะคะตอนนี้ดูภาพไกลๆดูไม่ออกหรอกว่าใครเป็นนักพนันใครเป็นเจ้าหน้าที่
แต่เขาก็วิ่งตามกันไปนี่แหละค่ะเพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจู่โจม
ทลายบ่อนพนันไก่ชน จะอยู่ทำไมล่ะคะ วิ่งลงทุ่งนาไปเลยนะคะ
แต่สุดท้ายจับได้สิบรายและของกลางไก่ชนสี่ตัว
ฝ่ายปกครองอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยตำรวจค่ะ
สืบทราบมาว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนพนันชนไก่ท้ายหมู่บ้านค่ะที่ตำบลฝั่งแดง
วางแผนเข้าไปจู่โจมนะคะจริงแล้วมีพนักมีนักพนันเนี่ยประมาณสามสิบราย
เซียนไก่ทั้งกองเชียร์ล้อมวงกันสนุกสนานเลยค่ะ
เห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละค่ะแตกคือนึกว่าเพิ่งแตกรัง
ทุกอย่างไว้หมดเลยรถจักรยานยนต์ไก่เอ่ยอุปกรณ์ต่างเอ่ยเอาแต่ตัวให้รอด
เจ้าหน้าที่ไล่ติดตามจับกลุ่มได้ทั้งหมดนะคะสรุปแล้วสิบสองราย
ยึดของกลางมีไก่สี่ตัวสังเวียนสามสังเวียนตาข่ายสิบอัน
นำตัว นักพนันและของกลางไปดำเนินคดีเบื้องต้นสอบสวนถามเจ้าของพื้นที่
เจ้าของพื้นที่เขาก็บอกว่าเขาได้รับผลกระทบจากโควิด๑๙
ชื่อคุณทองยันโพสุเนี่ยนะเขาบอกว่าการเปิดพื้นที่ให้ทำพนันไก่ชน
เป็นรายได้เสริมของเขาช่วงนี้ช่วงโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ไม่ได้จริงนะคะมันเป็นความผิดนะ
ไม่ว่าจะเป็นความผิดข้อหาร่วมกันเล่นพนันไก่ชนเอาทรัพย์สิน
ไม่ว่าจะเป็นความผิดชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรค
ผิดพรกฉุกเฉินค่ะ
สงสารที่สุดก็ไก่นี่แหละค่ะโดนจับเป็นของกลางแล้วยังไง
แต่ก่อนโดนจับเป็นของกลางเจ็บตัวก่อน